มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนครสวรรค์ยิงกันตายสองศพ ค่ะ
คือความจริงเรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากเรื่องของผู้หญิงสองคน
สุดท้ายแล้วพอนัดมาเจอกันจะเคลียร์กันกลายเป็นตบตีกัน
มีผู้ชายเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
ไปไปมาผู้ชายเนี่ยยิงกันตายสองศพ
ตัวละครเยอะหน่อยนะฮะค่ะเดี๋ยวค่อยตามกันไปว่ามีใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสพนปริงที่นครสวรรค์นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตสองศพนะครับ
อยู่ที่ลานกว้างเป็นที่ตั้งตลาดนัดก่อนข้ามทางรถไฟ
ในพื้นที่ตะบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
สองศพนะฮะถูกยิงจมกองเลือดอยู่หน้าร้านข้าวแกงปักใต้นะ
มีนายสุภวัฒน์วิมารทอง นายสุภวัฒน์เนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อหน่อย
มีฉายาว่าหน่อยหน้าขาวอายุสามสิบห้าปีนี่นะฮะ นายสุภวัฒน์
อีกศพหนึ่งคือนายสาธิตกลิ่นทรัพย์ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง อายุสามสิบสองปี
ส่วนมือยิงอันนี้เขาเห็นกันอยู่แล้วนะครับมือยิงเนี่ยก่อเหตุแล้วหนีไปนะครับ
ชื่อนายสิทธิศักดิ์เครือโชธชื่อเล่นชื่อกอล์ฟ อายุยี่สิบสี่ปี
มือปืนเนี่ยมีฉายาว่า ก๊อฟเมืองมังกร นครสวรรค์เขาเมืองมังกรนะฮะ
เรื่องนี้มันสืบเนื่องมาอย่างนี้ครับ มีผู้หญิงชื่อนัทอายุยี่สิบสี่
พลอยอายุยี่สิบสี่เท่ากันเลยเขานัดเคลียร์กัน
หลังจากมีปัญหา ด่าทอตอบโต้กันทางเฟซบุ๊กแล้วคู่นี้เขาเคยตบตีกันมาก่อนแล้ว
มามีปัญหาทางเฟซบุ๊คกันอีกเมื่อคืนนี้เลยนัดเคลียร์กันนะฮะ แต่ท่านดูดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
นัทกับพลอยเนี่ยคือบังเอิญพลอยเนี่ยเขาก็เกี่ยวข้องกับทั้งมือยิงกับผู้ตายอีก
ค่อยไล่ไปตัวละครเยอะหน่อยนะ นายสาธิตหรือหนึ่ง กับนายสุภวัฒน์ หรือหน่อยหน่อย
เป็นเพื่อนของหนึ่ง เขามา เป็นตัวกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้เพื่อน
ซึ่งหนึ่งเนี่ย เขาเป็น แฟนใหม่ หรือว่าเป็นสามีอะ
สามีใหม่ของพลอยอะนะ หนึ่งเนี่ยเป็นสามีใหม่ของพลอยนะ
แต่ว่าหนึ่งกับหน่อยนี่เขาเสียชีวิตนะถูกยิง
แต่ก่อนหน้านี้ ก่อนที่พลอยจะมาอยู่กับหนึ่งเนี่ย
พลอยเขาเคยเป็นเมียของกอล์ฟมือยิง อืม นี่ แล้วก็เลิกกันไปหลายปีแล้ว ค่ะ นะ
ส่วนปัจจุบันนะครับ นัท นะ นัทเขาก็คบกับก๊อฟอยู่
คือพลอยเนี่ยเคยคบกับหนึ่งแล้วพลอยก็มาอยู่กับก๊อฟ
แล้วก็เลิกกับก๊อฟไปหลายปีแล้ว แล้วตอนนี้ ก๊อฟมาคบกับนัท
ตัวละครเยอะจริงขอบคุณขอบคุณกราฟิกนะคะทำให้เข้าใจมากขึ้น
นี่นะท่านผู้ชมช่วยกันจำไว้นะ ถ้าผิดส่งไลน์มาบอกด้วย

ตอนที่เมื่อคืนนี้นัดกับพลอยเขานัดเจอกันเนี่ย
เพื่อจะเคลียร์เพราะว่ามีปัญหากันทางเฟซบุ๊กเนี่ย
อล์ฟเขาก็ไปช่วยนัทไงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนัทคือภรรยาของก๊อฟ
หลังจากเกิดเหตุตบตีกันอย่างชุลมุนพลอยเองเนี่ยก็เป็นภรรยาเก่าของก๊อฟเหมือนกัน
แล้วหนึ่งกับหน่อย เขาก็มาช่วยทางพลอย ก๊อฟเขาก็มาทางฝั่งนัท
ไม่รู้ว่าไปไปมามายังไงไม่รู้ฝ่ายชายที่ว่ามาช่วยฝ่ายหญิงเคลียร์กันเนี่ย
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาก๊อฟยิงหนึ่งกับหน่อยตายเลย
สองศพค่ะคาที่นะฮะ
เอาทีนี้ย้อนไปปมเหตุก่อนที่ว่าทำไมเขาถึงมาเจอเจอกัน
เมื่อคืนนี้ก็ ผู้หญิงสองคนตบตีกันผู้ชายมาเคลียร์แล้วก็ยิงกันตายสองศพ
ปมเหตุเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องทั้งหมด มันเริ่มต้นจากการด่าทอท้าทาย
นัท ที่ปัจจุบันเป็นภรรยาอยู่กินกับก๊อฟเนี่ย
เขาไปขายของที่ตลาด แล้วบังเอิญไปเจอกับพลอย ที่เป็นอดีตภรรยาของก๊อฟ
แล้วนัทเนี่ย บอกว่าถูกพลอยมองหน้า วันที่สองเมษายนนะ กลับมาถึงบ้าน
นัทก็โพสต์เฟซบุ๊ก โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามองหน้ามีปัญหา ก็ทักแชทมา
นี่ภรรยาใหม่กับภรรยาเก่าค่ะนัดภรรยาใหม่ของก๊อฟปัจจุบันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
เขาบอกว่ามองหน้ามีปัญหาก็ทักแชทมาหลังจากถูกพลอยมองหน้าที่ตลาดที่ไปขายของ
จากนั้นนัทบอกว่า พอโพสต์ไปอย่างนั้นนะ นี่เลยฮะ พลอยมาถึงปากซอยหน้าบ้านเลย
พลอยมารออยู่ปากซอยหน้าบ้านแล้วก็เรียกให้นัทเนี่ยออกมา
ทีแรกนัทบอกนัทจะออกแต่คนที่บ้านห้ามเอาไว้ นัทก็เลยไม่ได้ออก
พลอยก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ถ้า ขี้จุดๆก็อย่ามาโพสต์ด่าคนอื่นเข้าไปทั่ว
รำคาญ อะไรประมาณอย่างเนี้ย เพราะนัทไม่ยอมออกมาไง คืนวันเดียวกัน
มีหญิงสาวที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าซ้อดาวซ้อดาวนี่เป็นเพื่อนกับพลอย
เขมสอนจำซ้อดาวไว้ด้วยนะ เยอะมากจริง
ซ้อดาวเนี่ยเป็นเพื่อนกับพลอยโพสต์ข้อความบอกว่า
กุ้งแห้งล้มช้างบอกก่อนอะไรประมาณอย่างเนี้ย อ่ามีอย่างเงี้ย
มาอีกวันหนึ่งก๊อฟก็เลยโทรไปทางฝั่งพลอย
เพราะว่าเป็นอดีตภรรยาเขาเนี่ยโทรไปขอโทษแม่ของพลอย
เรื่องที่นัดภรรยาปัจจุบันไปโพสต์ ตอบโต้ด่าทออะไรกับพลอยนะฮะ แม่ของ ก๊อฟก็พานัดไปขอโทษแม่พลอยที่ร้านขายของด้วยนะ
คือทางฝั่งก๊อฟกับนัทเหมือนกับเขาก็พยายามจะเคลียร์ ไปขอโทษทางฝั่งพลอย
แต่ว่าเจอแต่แม่พลอยนะก๊อฟเองก็จะให้นัทเนี่ยทักแชทไปขอโทษพลอยเหมือนกัน
ซึ่งนัทบอกว่านัทก็ทักไปขอโทษพลอยแล้วนะแต่พลอยเนี่ยไม่จบได้แคปชั่นภาพข้อความที่นัทเนี่ยทักแชทไปขอโทษ
เอาไปโพสต์ เพื่อจะประจานลักษณะเหมือนประมาณว่า ที่สุดแล้วนัทก็ต้องมาขอโทษเขา
แต่ซ้อดาวเข้าไปแสดงความเห็นในทางไม่ยอม นัท ก็เลยต้องมาขอโทษผ่านโซเชียล
ซ้อดาวเข้ามาช่วยใครเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อซ้อดาวนี่เป็นเพื่อนพลอย
ซอดาวเนี่ยเพื่อนแม้ว่านัทเขาจะทักแชทอะไรขอโทษแล้วเนี่ยแต่ซ้อดาวเขาก็ยังไม่ยอม
บอกว่านัทต้องขอโทษผ่านผ่านโซเชียล คือคุณจะมาทักแชท ขอโทษรับหลังข้างหลังประตูหลังได้ยังไง
คนจะได้เห็นไงเพื่อนในโซเชียลจะได้เห็นว่าเออขอโทษแล้ว ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
พลอยก็โพสต์ ประมาณว่าเนี่ย มา ว่าคนอื่นเขา ว่าหน้าปลอม
ถ้าหน้าธรรมชาติแล้วหน้าปลอมแบบนี้ก็ไม่ไหวอะไรยังไงก็ยังไม่จบอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เอาเป็นว่าทางเฟซบุ๊คทั้งนั้นเลยค่ะระหว่างพลอยกับนัท
เวลาโพสต์ด่ากันอะไรกันในเฟซบุ๊กนี่มันเนอะบางทีมันแบบ มันนำมาซึ่งเรื่องใหญ่โตนะ
คือความจริงเขาก็เขาก็ทางฝั่งนัทเขาก็เหมือนกับเขาก็พยายามจะขอโทษแล้วล่ะ
เขาก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษทางแมสเซจเฟซบุ๊คใช่ไหม
แต่ต้องโพสต์ไงต้องให้คนเห็นไง

ตอนด่าเนี่ยคนเห็นแต่พอตอนขอโทษขอโทษรับหลังไม่ได้ไง
ข้อความแรกสุดเลยคุณบอกมองหน้ามีปัญหาก็ทักแชทมา
แต่คุณมาขอโทษตรงแมสเซจแชทข้างหลังไม่ได้

บางทีพอมีมันเรื่องสองคนเนอะพอมีคนที่สองสามสี่ห้ามาร่วมด้วยเนี่ย
เรื่องมันบานปลายไงเอาเป็นว่าเนี่ยพอมันไม่จบ
เขาก็เลยนัดเคลียร์กันนัดเคลียร์กันที่ตลาดเมื่อคืนนี้ค่ะอ่านะฮะ
แล้วฝั่งฝ่ายชายของผู้หญิงแต่ละฝั่งเขาก็มากันด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าก๊อฟยิงหนึ่งกับหน่อยเสียชีวิตนะฮะ
โดยก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปซุ่มอยู่หลังร้านข้าวแกงปากใต้อยู่ใกล้ใกล้กับลานดินที่ฝั่งผู้หญิงเขานัดกันนั่นแหละ
มาถึงก็เจอก๊อฟก็มีปากเสียงกับก๊อฟ ก๊อฟก็เลยใช้ปืนยิงหน่อยก่อนแล้วก็ยิงหนึ่งอีกนะฮะ
ทะเบียนเขาจำกันได้หมดนะฮะพอพึ่งคอควายหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านครสวรรค์
มีสติ๊กเกอร์ติดกระจกหลังว่าทรงโจร ขับหลบหนีไป
แล้วก็พานัทภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยไปด้วยค่ะส่วนศพของหน่อยนะฮะ
มีสภาพถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านขวา
แล้วก็มีปืนสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตรพร้อมกระสุนหกนัดตกอยู่ข้างศพ
ปลอกกระสุนปืนลูกซองสามปลอก ที่อยู่ข้างศพด้วยคาดว่าปลอกกระสุนปืนลูกซองสามปลอกเนี่ย
อันนี้จะเป็นของก๊อฟ ส่วนหนึ่งนะฮะหนึ่งสภาพศพนอนตะแคงขวาถือปืนลูกซอง
ถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่กลางหน้าผากที่หน้าอกที่มือซ้าย
แล้วก็ที่บริเวณก้นด้านหลังด้วย ล่าสุดวันนี้
พลตำรวจตรีสุกฤตบุญทรงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า ก๊อฟกับนัทนะ
สองหนุ่มสาวมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ มามอบตัวแล้ว
ตั้งแต่นู่นอะเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะที่สพนปริงนะ
แล้วก็ขยายผลไปยึดอาวุธปืนได้แล้วรถกระบะที่ขับหลบหนีกันไปด้วย
ซึ่งก๊อฟขับรถไปจอดทิ้งไว้ที่หน้าบ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ก็เอาทั้งคู่ไปแยกสอบปากคำก๊อฟกับนัทเนี่ยแยกสอบปากคำอยู่หลายชั่วโมง
ก็ได้พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำทั้งอ่าทั้งก๊อฟกับนัท
ถือว่าได้ครบถ้วนพอสมควรช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจ
ได้คุมตัวในก๊อฟไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชาวโบ้งชาวบ้านทราบข่าวก็มากันเป็นร้อยอะ
นี่ฮะ กอล์ฟเองก็ถูกแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ ส่วนนัทที่เป็นภรรยาของกอล์ฟ
ตำรวจไม่ได้แจ้งข้อหานะฮะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขา นัดเคลียร์กับพลอย ค่ะ
ฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาเจอกันก่อนเขาก็ยิงกันตายก่อนอืมนี่ฮะนี่นัทกับก๊อฟ
ค่ะ คือประเด็นมันก็เริ่มจากการโพสต์เฟซบุ๊กกันนะคะ
แต่เรื่องมันบานปลายถึงขั้นที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่
ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปก็มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พอทำแผนเสร็จเนี่ยทีมข่าวไปคุยกับพี่ชายของหน่อย
ซึ่งหน่อยก็เสียชีวิตนะคะพี่ชายของหน่อยบอกว่า
ยังไม่ทันได้เจอหน้าน้องชายเลยพ่อเล่าให้ฟัง ว่าคุยกันครั้งสุดท้าย
ก็คือน้องบอกว่าจะออกจากบ้านมารู้ข่าวว่าน้องถูกยิงตาย
รับไม่ได้ที่น้องจะต้องมาถูกยิงด้วยเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าน้องไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครแล้วก็คู่กรณีก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
พี่ชายเองก็ไม่รู้ว่าปืนที่ตกข้างศพน้องเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่
คือแต่พ่อเจอเจอคุยกันแต่เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดแค่ว่าจะออกมาซื้อของซื้อน้ำแข็งซื้อสบู่ยาสีฟัน
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก่อนเกิดเรื่องอะค่ะ
ก็คือภรรยาของทั้งสองฝ่ายคงนัดมาเคลียร์ปัญหากันจริง
ที่ทุกคนจะได้ยินเสียงปืนแล้วพากันออกมาดูนะคะ
ก็ถึงจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ทะเลาะกันเคลียร์กัน
มันถึงขั้นยิงกันตายอะค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อพูดคุยกับนัทนะคะ
แต่ว่านัทเองอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
ก็เลยไปที่บ้านของก๊อฟไปเจอแม่กับย่าของก๊อฟค่ะ
ย่าเนี่ยอายุหกสิบสามบอกว่าก่อนที่ก๊อฟกับนัทจะออกจากบ้านไป
ยังเตือนทั้งคู่เลยว่าถ้าจะไปเคลียร์ปัญหาเนี่ยไปคุยกันดี

ส่วนเรื่องปืนก็ไม่รู้ว่าหลานเอามาจากไหนหลานไม่เคยบอก
คุณย่าบอกว่าหลานเป็นเด็กดี
แม่ของก๊อฟค่ะแม่อายุ๔๒
แม่ก็บอกว่าตัวนัทเนี่ยที่เป็นลูกสะพ้ายอะนะ
เล่าให้ฟังว่าถูกพลอยมองหน้าก่อน
และลูกสะพ้ายก็ยอมรับว่าโพสต์เฟซบุ๊กก่อนจริง
แม่ของก๊อฟบอกว่าเคยบอกลูกสะพ้ายแล้ว
บอกนัทแล้วว่าไปขอโทษไปขอโทษเถอะ

แต่แม่พลอยบอกว่าให้ไปขอโทษกับพลอยเอง

เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของความหึงหวง

ผู้หญิงสองฝ่ายเขาทะเลาะกัน
เคยเตือนแล้วแต่เรื่องมันบานปลายถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้ค่ะ
มองหน้าวันนั้นแม่อยู่ด้วย มองหน้าก็ถามถามลูกคนขายอีกคนนึงว่าเขามองหน้า ลูกสาวทำไมมองหน้าไอ้ลูกเนี่ยแม่เนี่ยทำไม
แล้วบังเอิญก็บอกว่าเป็นแฟนเก่าไอ้ก๊อฟ ก็เลยคำเมนต์กันนี่แหละ
โพสต์กันไปโพสต์กันมาแม่ห้ามแล้วเขาหยุดไปแล้วทีนึง
ห้ามคือว่าเห็นแก่ลูกมึงจะทำอะไรนึกถึงลูก
ไว้นี่แน่นึกถึงลูกอันนี้ทำอะไรให้นึกถึงลูก
พี่น้องพ่อแม่ย่า ห้ามหมดเนี่ยเขาก็เงียบไปแล้ว
แต่การโพสต์เนี่ยมันไม่เงียบ มันก็เคยจุดประเด็นประกายกัน
ผู้หญิงกับผู้หญิงเขานัดตบกันก็ตบคงจะตบกันแหละ
แล้วผู้ชายเข้าไปแล้วเขาไปกันยังไงก็ไม่รู้แล้วไปกันเฮกันเมื่อวานเนี่ย
ไม่รู้เรื่องกินข้าวกันอยู่แม่ก็เป็นคนพาลูกสะพ้ายเนี่ย
เพื่อจะไปขอโทษกับแม่ของน้องพลอยเนี่ย
ไปขอโทษแม่น้องพลอยก็พูดไม่ดีพลอยเขาให้ขอโทษในโพสต์อะ
ขอโทษกูก่อนขอโทษกูก่อนแล้วกูจะจบ
เขาก็เหมือนว่าไม่ผิดกันเขาไม่ขอโทษแต่คิดว่าจะเคลียร์ว่าจะเอายังไง
เข้าไปไปบอกแม่ในเมื่อลูกเราเป็นคนโพสต์คนแรก
เราก็จะให้ลูกเราลูกสะพ้ายเนี่ยนะขอโทษก่อน
เราพูดอย่างนี้จริงเราพูดด้วยสัตว์จริงคำจริงด้วยที่พูดเนี่ย
เกินเลยมากกว่านี้เลยแม่ลูกชายเราก็ไปขอโทษ
อดีตแฟนเนี่ยก่อนเหมือนกันว่าเมียทำอะไรไปก็ขอโทษ
แม่ของแฟนแม่น้องพลอยเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าก็ยังพูดเลยว่า
ยังมาขอโทษพลอยเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้
ว่าเรื่องเมียเนี่ยขอโทษด้วยแต่ว่าพลอยไม่ยอม
เขายิงเขายิงเสร็จเขามาตอนแรกลงมาเลย ลงกราบเรา
เราก็รู้แล้วว่าลูกเราแย่นั่นแหละมันก็ไปมีคนมารับไปก็ไป
ตอนนั้นก็ให้ลูกไปก่อนนะบอกตรงตรงแต่ความสำนึกคือให้ลูกกลับมามอบตัว
เขาก็จะไปเคลียร์กันให้เข้าใจ นั่นแหละ ไอ้คิดว่าที่ว่าเอาปืนเราไปเนี่ย
ย่าไม่รู้เรื่องเลยถ้าเอาไปอย่างนั้นย่าก็ต้องห้ามใช่ไหมลูก
ใครจะปล่อยให้ไปยิงคนใช่ไหมอะเราต้องห้ามเรายุโยงส่งเสริมไม่เอา
อย่างเงี้ย ไม่โมโหลูกไปดีๆนี่แหละ ก่อนที่เขาจะไปเคลียร์กันเขาโมโหไหม
เขาไปกันดีๆนี่เนี่ยเองอะ เออ เขาไปกันดีๆนี่แหละรอ
เรากินข้าวยังเออเฮ้ยรีบกลับมานะว่าเคลียร์กันให้รู้เรื่องประมาณนี้
อย่าเป็นอะไรกันนะเราคิดว่าพาเมียต่อเมียไปเคลียร์กันแล้วไปตบกันอย่างเงี้ย
ก็คือจบเพราะทางนู้นเขาไม่ยอมอะ พูดตรงเราเป็นย่าก็อ่อนใจนะ
เพราะทางนู้นเขาไม่ไม่ยอมเลยอะเอาแข็งตลอดน่ะ แข็งตลอดเลยล่ะ
เขาเป็นเด็กดีนะก๊อฟอะเขาไม่เคยยุ่งเลยนะ
เลิกงานปุ๊บเขาก็อยู่ในบ้านกับลูกกับเมียเขาเลี้ยงไก่เนี่ยเพื่อนฝูงกินเหล้ากินในบ้าน
เขาไม่เคยไปไหนไม่เคยไม่ท้าไปตีไปใครไม่มีเรื่องกับใครนะถามดูได้คนทั้งซอยนี่ลูก
ทางบ้านเคยถามไหมคะว่าเอ้าก๊อฟไปเอาปืนมาจากไหนลูก
เขาไม่เคยบอกนะลูกเขาไม่เคยพูดทิ้งไว้เหรอ อืมอันนี้คือมุมของก๊อฟและนัท
คือผู้หญิงที่เริ่มโพสต์เฟซบุ๊กก่อนนะคะ เราก็ต้องมาฟังอีกมุมหนึ่งบ้าง
มุมของพลอย ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอแม่ของพลอย อ่า ครับ
แม่ของพลอยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่เกิดเรื่อง พลอยก็เล่าให้ฟังตลอดนะ
ว่าทางนัทซึ่งเป็นภรรยาของกอล์ฟเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กด่าเธอก่อน
แล้วก็ชวนพลอยให้ออกไปเคลียร์อันนี้คือพลอยนะคะครับ
พลอยบอกว่าก่อนหน้านี้ พลอยไม่เคยรู้จักหน้าค่าตาของนัทมาก่อนเลย
เจอหน้ากันก็ตอนที่นัดมาขายของที่แผงร้านค้าที่อยู่ไม่ไกลกันมากนัก
ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน ส่วนประเด็นที่แม่ของก๊อฟบอกว่า
ตัวนัทน่ะมาขอโทษที่ร้านมาขอโทษกับแม่พลอย
แล้วแม่พลอยบอกว่าให้ไปขอโทษพลอยเองอะครับ
พลอยบอกว่าไม่จริง ยังไม่มีการขอโทษอะไรกันเลยสักคำ หรือว่าพกอาวุธปืนไปแต่ยาของก๊อฟอะบอกว่าถูกน้องพลอยเนี่ยมองหน้าก่อน ไม่ค่ะตรงนี้ น้องพลอยเนี่ยจะมาหาแม่ประจำก็ต้องมาจอดรถตรงนี้อยู่แล้วแม่ขายตรงนี้มานานแล้วแต่เขาเพิ่งมาขายได้สองวันเรา
จะไปมองได้ไงเราจะไม่รู้เขาเป็นใครเลย แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครที่เขามาขายบอกว่าแม่เนี่ยหนูไม่ได้คิดอะไรเลยหนูก็ไม่ได้อะไรแต่ทำไมต้องมาโพสต์ด่าหนูด้วย
หนูก็มีลูกสองคนหนูแต่งงานแล้ว
เรื่องสมัยนั้นมันก็นานมาแล้วอะไรอย่างนี้
ถ้าที่โพสต์ด่าเขาก็โมโหธรรมดาเนี่ย
แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะไอ้นี้
แต่ว่าแม่ก็บอกว่าเออก็ถ้าเจอเขาก็คุยกันว่า
ตอนนี้วันนั้นเขาก็มามานี่แม่ก็บอกเออถ้าเรารู้ตัวเราผิด

ตอนนี้เขาก็ไม่ยอมขอโทษ เมียก๊อฟอะนะ

แม่ก็พูดบอกว่าถ้างั้นคนโตก็ไม่ต้องยุ่ง

ครั้งสุดท้ายเขาบอกเนี่ยท้าหนูอีกแล้ว

แต่นี่เขาบอกว่าถ้าไม่คุยมันก็ไม่จบแม่

แต่ไม่รู้ว่าทางนู้นจะเตรียมการมาแบบนี้

มีอะไรไปก็เป็นเพื่อนเหมือนไปสองผัวเมียพอไปจริงเหมือนทางนู้นก็เตรียม ตัวมา อืมทีนี้ค่ะ ญาติของในหนึ่งซึ่งเป็นสามีพลอย

เขาก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกรียงไกรใต้
ก็ทางญาติญาติขอไม่ให้ข่าวนะคะเพราะว่าทุกคนยังทำใจไม่ได้
พลอยเองอะค่ะวันนี้เธอก็มาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้านัทภรรยาของก๊อฟเลย

พลอยนี่เสื้อดำนะฮะเสื้อขาวนี่เลิฟฮะ

คือพลอยบอกว่าคือเมื่อสิบปีก่อนนะคะสมัยวัยรุ่นเคยคบกับก๊อฟเป็นแฟนจริง
แต่เลิกกันไปนานมากแล้วเธอมีครอบครัวมีลูกชายสองคนแล้ว
อายุสองขวบกับเก้าเดือนแล้วก็ไม่เคยติดต่ออะไรกับก๊อฟเลย
ยืนยันว่าวันที่เจอหน้านัทที่เป็นแฟนคนปัจจุบันของก๊อฟเนี่ยนะ
ครั้งแรกก็คือไปจอดรถที่หน้าร้านแม่แล้วก็เห็นว่านัทหันมามองหน้าเธอ
แล้วก็คุยกับเพื่อนอีกคนเหมือนกับนินทาเธอตอนนั้นเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่านัทคือใคร
มีเพื่อนมาบอกว่านัดไปถามกับคนคนนึงว่าพลอยคือแฟนเก่าก๊อฟใช่ไหม
แล้วก็ไปเห็นว่านัทโพสต์ท้าทายเรื่องมองหน้าเธอก็เลยยอมรับว่าเธอก็เลยโพสต์ตอบโต้กลับไป
ที่วันนั้นนัทบอกว่าพลอยเนี่ยไปมองหน้าเขาที่ตลาด
ใช่แต่พลอยบอกว่าคือเอาจริงพลอยไม่เคยรู้จักนัทมาก่อนไม่เคยเห็นหน้า
พลอยก็เลิกกับก๊อฟไปนานมากแล้ว
อันนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
มองหน้ามีปัญหาก็ทักแชทมาเนี่ยอ่า
พลอยบอกว่าที่เธอไปเนี่ยเพราะว่านัท ท้าทายให้เธอไปรอเอง
ที่หน้าปากซอยไม่ใช่อยู่ดีเธอบุกไปหน้าปากซอย
แต่พอเธอไปนัดกลับไม่ออกมาเธอก็กลับ แล้วก็มีหลักฐานที่แชทว่าแบบเหมือนกับท้าให้ไปหาที่ปากซอยอะให้ทีมข่าวของเราดู
ส่วนประเด็นที่บ้านก๊อฟบอกว่าก๊อฟโทรมาขอโทษแล้วก็ให้นัด ทักแชทมาขอโทษพลอยบอกว่าไม่จริงไม่ได้มีการขอโทษอะไรกันเลยค่ะ
ขอโทษกับแม่เราโทรหาเรา ไม่ค่ะ ไม่จริงค่ะ ไม่ได้โทรค่ะ แล้วก๊อฟได้โทรไหม อืมเห็นเขาบอกว่าก็คือหลังจากวัน ไม่มีคำขอโทษหรือว่าติดต่อมาขอโทษไม่มีเลย
หลังจากนั้นเขาทักแชทไปขอโทษเราไหม อืมเห็นเขาแคปมาให้พี่ดูว่าเออมีการแบบทักไปขอโทษอะไร ไม่ค่ะ
แล้วก็เราก็แคปรูปมาแบบมาโพสต์ว่าเนี่ยน้องมาขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะไม่ใช่
เขาค่ะ บอกออกมาตบกับกูจะได้จบจบกันไป ใช่ค่ะ ใช่ อืมเขาเป็นคนนัด หลังจากนั้นก็ไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็ก็ออกมายืนคุยกัน ตอนคุยกันมีการพูดจาอะไรกันก่อน ใช่ค่ะ ยัง
ยังไม่ทันได้พูดจาพี่เหมือนชุลมุนกันก็กระชากไปกระชากมา
ถึงก็เริ่มเลยใช่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็ได้ยินเสียงปืนก็หันไป
ก็เจอแฟนโดนยิงอะไร แล้วปืนที่เขาพบในที่เกิดเหตุนี่ ของหน่อย
แต่หน่อยจะพกตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาจะพกของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไหนก็ไหนพลอยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเธอเลย
สรุปเรื่องนี้ให้ฟังแบบนี้นะคะปัญหาคือเริ่มจากการโพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละ
ตบกันระหว่างนัทกับพลอยผู้หญิงสองคนแต่ต่างฝ่ายก็ต่างเอาเพื่อนมา
เอาพวกมาพลอยก็เอาสามีไปเอาเพื่อนสามีไป
นัทกับก๊อฟก็เอาเพื่อนไปแล้วไปกันหลายคนพอมาเจอกันเรื่องมันเลยบานปลาย
เสียชีวิตตั้งสองศพเหตุการณ์เนี้ยเริ่มจากโพสต์เฟซบุ๊กด่ากันแค่นั้นเลย
น้ำพึ่งหยดเดียว แต่ว่ามูลเหตุสำคัญแห่งคดีก็คือ ถูกต้อง
กอล์ฟอะ ไปยิงเขาทำไมสองศพ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวตำรวจเขาต้องไปหามูลเหตุว่าทำไมถึงไปยิงเขาตาย ครับ อืม นะคะ